ขออนุญาตเริ่มเลยนะครับ ตามที่ผมได้ บันทึกจาก สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ระหว่างพันตำรวจเอกสุชาติวงศ์อนันต์
ต้องหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็ญว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายเพื่อแบ่งแยกราชอาณาจักรหรือยึดอำนาจ
นะครับจากทางฝ่ายความมั่นคงนะครับ เพื่อนำตัวไปส่งศาลเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ที่ที่มากล่าวหานั่งกล่าว คือเมียมันทางเมีย อะไรบ้าง ตื่นเต้น
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ